เล่นคนเดียวก็สนุกดีนะ

ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาฟาสมากจึ้งมากปั๊วมาก
โอ้โหคุณรวมตับวัยรุ่นไว้ในหนึ่งเดียวเลยนะ
ใช่อธิบายก่อนนะ
คือก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ต้องบอกว่ามันยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่จริงจานใหญ่เวอร์จัดจานได้แบบน่ากินมากเลยคุณดูสิ

มันเหมาะกับการถ่ายรูปลงโซเชียล
จริงนะ สาวอย่างเราต้องไม่พลาดนะคุณ
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อว่า
ก๋วยเตี๋ยวชามไม้บขศสามขอนแก่น

อยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัด ขอนแก่น นี่แหละ สองปีก็ กว่า
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณจุลาลักษณ์เนื่องมัชชาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าร้านเปิดมาสองปีแล้วนะ
เมนูซิกเนเจอร์ที่ลูกค้าชื่นชอบก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวใจแอ้นชามโตนี่แหละ
คุณสามารถเลือกเส้นได้ทั้งหมดสองเส้น
กินกับหมูสดหมูตุ๋นตับลวกลูกชิ้น
จิ้มน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บนี่เห็นตรงกลางไหม

โหตับมาแบบตับตับตับเลย

ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทคุณชนะ
บาทนี่คืออิ่มแบบจุกเลยนะ นั่นไง
ก่อนที่ลูกค้าจะทานสั่งมาปุ๊บ ครับ

เพราะวิธีการตกแต่งจัดจานรวมไปถึงเมนูที่
มันแบบชามใหญ่ของเขามันเหมาะกับการทาน

ค่อยเล่นเราอะ คือนี่ ตามคอนเซ็ปต์ของร้านเขาก็คือ
ร้านเขาก๋วยเตี๋ยวต้องอร่อยและสวย

จะมีหลายอย่างมีข้าวหมูสดข้าวหมูตุ๋นหมูรวมเอาไปทาน
กับน้ำจิ้มลวกจิ้มอะไรธรรมดาก็ได้
แล้วก็ยังมีเมนูอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวชามไม้บขศสามขอนแก่นนี้นะ
เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
แวะเวียนไปอุดหนุนกันได้เลยจ้า
ผมชอบตรงนี้นะมาเป็นชามอย่างนี้
แล้วมีน้ำซุปมาให้ด้วยชามเบลอเทอร์เลย ใช่ค่ะ
ก็เลือกทานกันได้ตามอัธยาศัย